รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงก็ยังไม่หยุดส่งกำลังใจ

เขาเรียกอะไรนะรู้สึกติดตามกับข่าวนี้ มีความรู้สึกไปกับข่าวนี้นะคะ ถูกต้องนะคะ
ให้กำลังใจกับน้องแล้วก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่

ผลที่ออกมาเนี่ยประสบความสำเร็จจากนี้นะคะ
ก็เธอคงจะให้กำลังใจต่อไปไปฟังเธอหน่อยค่ะ
คือเราเราเห็นถึงแบบพลังแล้วก็คือความตั้งใจของทุกคน
ที่ที่ทำเพื่อน้องๆจริงๆอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
คือถ้ามีโอกาสได้เจอน้องๆค่ะ

คือมีหลายคำถามมากมายที่อยากจะถาม

ได้ยังไงคือดูแล

เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาส
ดีใจมากๆค่ะ ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือโล่งแล้วค่ะ คือสิ่งที่เราหวังมันเราได้เจอแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเขาจะออกมาจะทำยังไง ก็แพทเชื่อว่าเราทุกคนก็ยังคงติดตามกันอย่างอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่

ก็ส่งกำลังใจกันได้นะคะทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหรือว่าวงการไหนนะคะ
เราก็ส่งพุ่งตรงไปที่ถ้ำหลวงนะคะ